สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือครอบครัว

ให้รั้วโรงเรียนเป็นพื้นที่การศึกษาเนาะ
ส่วนพื้นที่นอกโรงเรียน
ขอให้เป็นพื้นที่การศึกษาที่เป็นชีวิตที่เด็กจะเติบโตขึ้นมา

พยายามดูแลเด็กดูแลลูกของเรา
เมื่อไหร่ที่เราโตไปกับลูกเดินไปกับลูก
ผมเชื่อได้เลยว่าความสุขนะอยู่ที่ลูก
ขวดน้ำหลายขวดพอมารวมเป็นแพ็คปุ๊บมันมีความหนักขึ้น

ใหญ่เลย อืมโอ้โห คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับ
เราจะเคลียร์ข้อสงสัยนะครับว่ากล้ามเนื้อมัดใหญ่คือกล้ามเนื้อส่วนไหน
และออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดใหญ่ได้ประโยชน์อะไร
รวมถึงมีคนสงสัยว่าทำไมนะต้องออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดใหญ่ก่อนกล้ามเนื้อมัดเล็กทำไม ติดตามได้ในรายการ Healthy Friday ทุกวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง